เถียงกันเยอะว่าเกมมีส่วนไหม
หรือว่าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวของน้องเขา
หรือว่าเป็นอาการทางจิต
หรือเป็นการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่
หรือว่าสภาพสังคมที่หล่อหลอมให้เด็กคนหนึ่งก่อเหตุแบบนั้น

อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ครับ ศิล ค่ะ
มองว่าการดูแลของพ่อแม่เนี่ยมีส่วนสำคัญมาก
ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
เลี้ยงดูเอาใจใส่ลูกจึงเป็นเรื่องสำคัญ
อาจารย์เฉลิมชัยบอกตนเนี่ยไม่ได้โทษเด็ก

มันมีข่าวเหตุการณ์รุนแรงเยอะแยะในปัจจุบัน
มีโอกาสที่เด็กจะเห็นและจดจำจนกลายเป็นความคุ้นชินกับความรุนแรงอันนี้ท่อนแรกของข่าวนี้ ท่อนแรกที่อาจารย์เฉลิมชัยพูดมุ่งไปที่เรื่องของพ่อแม่ อีกท่อนหนึ่ง อาจารย์เฉลิมชัยมุ่งไปที่เกม ครับ ฮะ

อาจารย์บอกเด็กที่เล่นเกมที่มีเนื้อหารุนแรง

การยิงกันหรือฆ่ากันก็อาจมีส่วน
ทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้

ผมคิดว่าผมโทษ พ่อแม่เขามากกว่า
พ่อแม่ควรจะต้อง ต้องเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยน
เราก็เห็นว่ามีสิ่งที่

ดังนั้นผมว่ามันเรื่อง
ดังนั้นพ่อแม่จะต้องต้องดูแลลูกให้ดี

ว่าต้องแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะสังคมไทยเราด้วยทั้งหมดนะต้องช่วยกันดูแลเยาวชน อันนี้เป็นความเห็นของอาจารย์
เฉลิมชัยนะคุณผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ฮะ
ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องของการเล่นเกมหรือว่าปัจจัยอื่นผสมผสมกัน